คนสวยคนงามบ้างคุณผู้ชมไปดูพี่อ้ำดีกว่านะคะ
ที่มาเล่นหนังของพี่เท่งเรื่องทิศน้อย
เรียกว่าหัวเหราะร่าน้ำตาลินแบบนี้เลย
ปั้นมือมากนะคะว่าหนังทิดน้อยจะโดนใจแฟนๆได้ทั้งความฮาแล้วก็ดราม่าซึ้งกินใจแน่นอนค่ะเรียกว่าหัวเราะร่าน้ำตารินแบบนี้ เลย ซึ่งพี่ เท่งนะคะเขาชมว่าอ้ำเนี่ยตัวจริงสวยมาก อุ้ย ทำไม อะ
ทั้งในและนอกจอน่ารักตลกเป็นกันเอง

เอาให้ดูสดร้อนคุณผู้ชมเห็นไหมคะ

เป็นการแย่งชิงรักระหว่างพี่เท่งเถิดเทิงกานันดา

อนันดากับพี่เท่งเลยเนี่ยนะ

เราก็ต้องเลือกอยู่กับคนที่ทำให้เรามีความสุข
เป็นดิฉันก็ต้องเลือกพี่เท่งอะหัวเราะกันทั้งวันทั้งคืน

ขอเลื่อนฉายจากช่วงวันลอยกระทงที่ผ่านมานะคะ
เป็นวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนี้แหละค่ะ

หาแน่ไม่แพ้รายการตลกที่พี่เล่นมาทั้งหมดเลย

มันดีใจตั้งแต่เขาตอบรับเล่นแหละ ค่ะ

อนันดาก็รับเล่นก็โอเค
เวลาถ่ายทำก็สนุกใหญ่
ถ้าจะมองเป็นหนังรักมันก็ใช่นะ

พี่ทำให้คนดูหัวเราะมาทุกรายการ

อยากจะทำให้คนดูหัวเราะพี่ทั้งน้ำตาเนี่ย

จักรีนระหว่างรักแท้กับรักแท้เนี่ย

ทีแรกเราวางโปรแกรมว่าจะฉายช่วงรอยกระทง

สรุปแล้วเป็นวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนี้

แต่ว่าพี่เท่งเล่นถามแจ๊กกะลีนเลยนะคะ
ว่าระหว่างความรักแท้กับรักจริง